นี้ก่อนคือช่วงนี้ฝนมันยังตกอยู่ใช่ไหมฮะ
แล้วก็บางพื้นที่ก็น้ำท่วมแต่ทีนี้มีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
เราเรียกกลุ่มอะไรดีนะเขายังเป็นผู้ชายนะ
แต่เขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นสาวสอง แปลงกายฮะ
กลายเป็นกินนารีเล่นน้ำท่วมซะเลย โอ้โหอยากเห็นละ
คุณผู้ชมไปดูเจ็ดกินรีมีปีกสีขาวนะฮะเล่นน้ำท่วมยังไงฮะ

กินรีเล่นน้ำสวยๆลูกของแม่
ฮับฮับฮับฮับฮับฮับ
ไอ้บังไฟมาเออ
โอ้โหนี่กลางปีกสนุกสนานเล่นน้ำกันอยู่แบบนี้
เฉกเช่นกินนารีกำลังเล่นน้ำนะคลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ในเพจ เฟซบุ๊ก
นางรองฉันไม่ใช่นางเอกนะฮะของบุรีรำเขาพร้อมกับข้อความว่า
เมื่อน้ำมากลางดึกกินรีก็ออกเล่นน้ำมีแต่งามคนบ้านเอ๋งนะฮะ
ในคลิปมีคนแต่งกินนารีเป็นสามคนเล่นน้ำกลางถนนอย่างสนุกสนาน
ตอนแรกผมนึกว่าอยู่ในคลองคุณเออแต่จริงเป็นถนนน้ำท่วมนะฮะ
คือก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาและทำให้เกิดน้ำท่วม
และขณะที่เล่นน้ำกันอยู่กินนารีทั้งสามนางเนี่ย
ก็กำลังลุยสายฝนด้วยคนเข้าไปดูและแชร์เป็นจำนวนมากเลย
ทีนี้ผู้สิทธิ์ของเราก็สนใจเลยไปสอบถามคนทำคลิปนี้
ไปดูซิว่าถนนเส้นนี้อยู่ตรงไหนและคนทำคลิปนี้เป็นใครนะคะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำค่ะ
ไปพูดคุยกับไนโก้เหล่าสานะคะเป็นเจ้าของร้านโก้กอล์ฟดอกไม้สด
คือไนโก้เนี่ยก็เล่าบอกว่าเอ๊ะคลิปนี้มีที่มาจากการถ่ายไว้
เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมตอนกลางคืนค่ะตอนนั้นเนี่ยฝนตกทั้งวัน
แล้วก็น้ำท่วมถนนบ้านประชาชนนะคะ
บ้านเรือนส่วนใหญ่ในตะบนตาเป๊กตัวเองแล้วก็เพื่อนเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสอง
ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะไหนน้ำก็ท่วมแล้ว
ที่ร้านก็รับงานรำหน้าไฟงานศพไว้แล้ว
ทีนี้เครื่องแต่งกายนางรำเนี่ยก็มีอยู่แล้วไง
เครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องนี้มีเยอะเลย ครับ เต็มร้านนะคุณ
สุดท้ายเกิดไอเดียชวนกันไปเลยค่ะแต่งชุดกินรีอย่างที่เห็น
รำไปเล่นน้ำกลางถนนที่มีน้ำท่วมนะคะ
เขามีจุดประสงค์ด้วยนะหวังอะไรรู้ไหมคะคุณ
หวังอะไรฮะ อ๋อ ไปรำให้ฝนหยุด หวังให้ฝนหยุดตก
อยากให้ฝนหยุดตกแหละ นี่สิ่งที่เขาทำเป็นปีก
นี่เครื่องศีรษะนะฮะฟังพี่โก้เขาหน่อยแล้วกัน
เราคิดคิดยังไงถึงทำทำคลิปคุยกับเพื่อนใน
คุยกับเพื่อนก็คือว่าเราเหมือนเราจะเครียดน่ะ
เราทำให้ให้สนุกดีกว่าดีไหม อืม
เพราะว่ายังไงท่วมเราก็ต้องยอมรับให้ได้อืม
เพราะว่าจังหวัดอื่นเขาท่วมหนักกว่าเราแต่อันนี้เราเพิ่งเริ่ม
แต่เราทำให้มีสีสันในสังคมให้สังคมเขายอมรับสาวสองด้วย
ให้เยอะกว่าเดิมอีก เอาความสนุกมาดีกว่า
นี่แหละครับพี่เขาบอกโอ้ยถ้าเครียดมันเครียดทุกที่แหละ
หลายคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาทำเพื่ออยากให้ฝนหยุดตก
แล้วทำแล้วเนี่ยฝนหยุดตกไหมไนโก้บอกว่าไปรำ
ไปไล่รำขนาดนี้แล้วฝนก็ไม่หยุดตกนะคะ

เดี๋ยวคราวหน้าจะแต่งชุดบิกินี่เนี่ย

เพราะคนในโลกโซเชียลก็เอาไปแชร์กันเยอะเลย